ตายเพิ่งเห็นนะเนี่ย

จนถึงวันนี้เราจะเปลี่ยนอาชีพหรือเราจะทำ

คือผมบอกเลยนะเรื่องนี้นะ

ที่คนทั่วไปเห็นแล้วเอาข้างล่าง
ภาพที่กระเทยเห็น น่ะ
มันจะเป็นตาบาปของเราอย่างนี้ตลอดชีวิตเธอ

มันคือการแสดงค่ะท่านผู้ชม
ระดับหนึ่งระดับข่าวใส่ไข่เราต้องให้เยอะ

เพราะวันนี้เราก็เริ่มมีเงินกันแล้วไปซื้อหนังมาเผากันไหมเธอ ไม่ทำไมบอกว่า
เมื่อวานนี้พจน์อานนท์เพิ่งส่งข้อความมาคุยด้วยเองเนี่ย

เหี้ยอุ้ยขอโทษ เนี่ยหนุ่มดูสิ
มันจะเป็นตาบาปของเราอยู่อย่างนี้ตลอดชีวิตเธอ

ทำใจกับสิ่งอดีตที่เราทำไปแล้ว

รูปรูปอุบัติอย่างนี้มันก็จะอยู่อย่างนี้
โอเคคือมันคือ หนัง มันคือ หนัง หนังเมื่อปีไหนคะ ไม่หรอกมดดำ มาชวนไป โอ้
ค่ะสองท่านนี้เลยนะคะท่านที่เราคุ้นกันอยู่

ตอนนี้เขาไปลงในโซเชียล น่ะสามแสนทำลายชี
เล่นรับเชิญคือที่เป็นรับเชิญเพราะว่ามดดำชวนไป อีหนุ่มฉันไม่เคยชวนไปตอนนั้นเธอติดฉัน จะเล่าให้ฟังอย่างนี้ คือเมื่อก่อน จะต้องกิน คำว่าเชิญ อ้าว เล่า
เย็นด้วยกันทุกวัน กับเนี้ยก็อยู่ด้วยกันทุกวันอะ ค่ะกับ
กับคุณหนุ่ม ใช่เสร็จแล้วปุ๊บมดดำก็จะถ่ายหนังถ่ายอะไรเนี่ย
หลังจากเสร็จรายการเย็นก็ประมาณเนี้ยรายการประมาณแล้วก็ต้องไป
กินข้าวเย็นอะไรก็คือจะว่างแล้วไง นางก็จะติดตอนนั้น ยังไม่ได้ ค่ะ อ่า
นางยังไม่แต่งงานยังไม่มีลูก เออตอนนั้นยังเป็น อ๋อค่ะ
ยังเป็นไอ้กัญชัยอยู่ทุกวันนี้เป็นคุณกัญชัย
เขาเรียกไอ้อ้วนร้อยเมีย ไอ้อ้วนร้อยเมีย ไอ้อ้วนร้อยเมียอยู่
ต้องเรียกไอ้หนุ่มไอ้อ้วนร้อยเมียทุกวันต้องเรียกคุณกัญชัย
เรียกเดี๋ยวโกรธกูอีกเดี๋ยวไม่ปลอดภัยต่อชีวิตกูอีก
นึกออกไหมล่ะ แล้วนางก็ติดมันไปถ่ายหนังนางก็เลยไปด้วย
ก็เลยไปเข้าฉากเป็นแขกรับเชิญ

ไปถึงเสร็จพี่พศเขาก็เอาแบบไปไปเนี่ยแหละฮะ
เออ แต่พอดูว่าหูเดือดกันมากเนอะ กิ๊บออกนะ

แต่วันนี้ภาพที่ออกมาคือสิ่งที่ทำให้เมื่อวาน หนุ่ม แล้ว ว่า มันแบบ
ไม่รู้ว่าพวกเราจะต้องโดนตาบาปอีกนี้อีกนานแค่ไหนด้วยนะ

คิดอะไรไม่ออกให้ดูภาพไลโอนะคะ

ดูภาพไลโอไว้แล้วกัน
ก็มีวันหนึ่งที่แบบเอารูปนี้ไป
หลานอ๋อเธอยังไม่ได้รู้สึกหนุ่ม

เมืองนอกเขาบอกว่าเพื่อนเขาถามว่าลุง

เหมือนโดนหลานเอาเขาถีบหน้าเธอ

เหมือนโดนหลานเอาเท้าถีบหน้า

กว่าเดิม เพิ่มเวลา